อย่า พึ่ง ยัง
สัตว์แปลกมาขนาดนี้แล้วก็เอาไปแบบจุกเลยละกัน

เพราะมันยังมีสัตว์แปลกอีกหลายตัวที่ทั้งแปลกแล้วก็ให้โชคด้วยค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์แปลก
ที่แตกต่างจากสายพันธุ์ทั่วไป
จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
สัตว์ตัวแรกที่จะให้ดูบอกเลยว่าเห็นแล้วต้องร้อง

เพราะสัตว์ตัวนี้คืองูเห่าสีทอง

เป็นงูเห่าสีทองตาสีแดงทับทิม
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษ
เป็นงูเห่าสายพันธุ์หายากมากสายพันธุ์หนึ่ง
ทางทีมงานอสรพิษวิทยาที่เข้าไปจับงูตัวนี้
บอกว่าสมัยโบราณงูเห่าสีทองแบบนี้
จะถูกเรียกว่างูเจ้าที่เพราะจะพบเจอได้ยาก
อีกทั้งจะไม่ชอบการออกแดดเพราะผิวหนังไม่มีเม็ดสี
แดดแล้วผิวหนังจะแห้งเป็นแผลได้ง่าย
ด้วยความแปลกของสีงูเห่าตัวนี้
ชาวเน็ตต่างพากันเข้าไปถามเลขที่วัดเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค
แต่ทางทีมงานอสรพิษวิทยาไม่ได้เข้ามาตอบ
ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคต่างไปตีความเป็นตัวเลขกันเอง
จากสัตว์เลื้อยคานเรามาดูความแปลกของสัตว์ปีก
อย่างไก่ชนกันบ้างซึ่งไก่ตัวนี้
ชาวบ้านบอกว่าเป็นพญาไก่ชน
ไก่อะไรมีนอเหมือนแร็ดกันล่ะครับเนี่ย
โดยไก่ตัวนี้เป็นไก่ชนเพศผู้ชื่อเจ้าโต้ง
ซึ่งมันมีลักษณะแตกต่างจากไก่ชนทั่วไป
และงอนคล้ายงาช้าง
อีกทั้งยังมีเท้าขวาเพียงข้างเดียว
ซึ่งไก่ตัวนี้เป็นของคุณนพวัลหรือคุณผ่องศรีจันเฟื่อ
ชาวบ้านหมู่สิบสองตำบลคู่บัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เขาเล่าว่าเดื่อยที่งอกขึ้นมามีความแข็งมาก

พอชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันเข้ามาดูเจ้าโต้ง
อีกทั้งยังนำบ้านเลขที่และอายุของคุณผ่องไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าถูกรางวัลกันทั่วหน้าเลยทีเดียว
ไก่มีนอคุณผู้ชมว่าแปลกแล้ว
น้องแมวตัวนี้แปลกกว่าเพราะน้องมีถึงสี่หู
แถมทุกรูได้ยินเสียงปกติดี
ตาคุณผู้ชมไม่ฝาดอย่างแน่นอน

มีถึงสี่หูซึ่งน้องมีชื่อว่าเจ้าคุณ
เป็นแมวเพศผู้มีสีดำขาว
ส่วนเจ้าของก็คือคุณอนุมาตรหรือคุณเอ
เจ้าของร้านอาหารในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
คุณเอเล่าว่าได้เลี้ยงแม่แมวสามสี
ซึ่งก็มีลูกออกมาสามตัว
หนึ่งในนั้นคือน้องเจ้าคุณ
ที่มีความพิเศษกว่าแมวตัวอื่น
เพราะน้องมีใบหูถึงสี่ข้าง

มีรูหูเหมือนหูปกติและได้ยินทั้งสี่หู
แถมสุขภาพร่างกายก็ปกติดีไม่มีโรค
แล้วตั้งแต่คุณเอเลี้ยงน้องเจ้าคุณมา
ก็มีโชคลาภติดไม้ติดมือมาเหมือนกัน
สัตว์ที่เรานำมาให้ดูทั้งหมดนี้เป็นความผิดแปลกทางด้านสายพันธุ
หรือกรรมพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้ส่วนใครจะเชื่อว่ามาให้โชคลาภ